อีกหนึ่งคลิปอุบัติเหตุค่ะอันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มาเลเซียนะคะ
ใครที่ขับรถจักรยานยนต์ต้องระวังไว้ให้ดีอาจเกิดเหตุแบบนี้เมื่อจะเปลี่ยนเลนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองมิริรัฐซาราวักประเทศมาเลเซียเมื่อช่วงเช้าวานนี้นะคะ
โดยกล้องติดหน้ารถยนต์สามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุครั้งนี้เอาไว้ได้
ในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

แล่นตามรถเก๋งอยู่ในช่องจราจรด้านขวา
จู่อยากจะเข้าเลนซ้าย

วิ่งมาด้วยความเร็วสูงทางด้านซ้าย
ส่งผลให้คนขับรถเก๋งตกใจนะคะ

แล้วก็เสียหลักชนเข้ากับขอบกั้นถนน
จนพลิกคว่ำหลายตลบค่ะ

ก็ได้ขับออกไปโดยไม่หยุดให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน

หรือตั้งใจของผู้ขับขี่จักรยานยนต์

เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุจากแรงกระแทกค่ะ

ไม่มีการให้สัญญาณรถยนต์คันหลังทราบ

อีกทั้งเส้นจราจรยังเป็นเส้นทึบห้ามแซง

มองว่ารถเก๋งที่เสียหลักพลิกคว่ำ
จนผู้ขับขี่เสียชีวิตนั้นใช้ความเร็วค่อนข้างสูง

ส่งผลให้เสียหลักการควบคุมจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ

แต่ยังไม่ถึงขั้นนี้เพราะว่าเรารถติด

หลังคนเปลี่ยนเลนไม่ค่อยยอมเปิดไฟเลี้ยวกัน
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ก็ดีรถยนต์ก็ดีรถอะไรก็ดี

นี่ไงก็เลยมีข่าวคราวเรื่องของอุบัติเหตุให้เล่ากันทุกวันจริงนะ

ถูกแต่ว่าเสี้ยววินาทีก็มีความหมายจริงๆ

เพื่อชีวิตไม่ว่าของตัวเองก็คนที่อยู่รอบข้างเรา
อาจจะส่งผลกระทบถึงเขาได้นะคะ